มีอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กนะครับ
ที่ต้องดูแลให้ดีอย่าให้คลาดสายตานะครับ
หลังจากที่เด็กหญิงวัยขวบเศษคนหนึ่ง
พลัดตกลงไปในถังดักไขมัน

ขณะที่แม่กำลังจัดเตรียมสถานที่ขายอาหาร
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นางจินตพัฒน์หลำเบนซะนั่งกอดศพลูกสาววัยเพียงหนึ่งขวบหกเดือน หลังเธอพลัดตกลงไปในถังดักไขมันภายในโรงเรียน โดยสภาพศพของหนูน้อยไม่มีบาดแผลตามร่างกาย ก่อนเกิดเหตุเธอได้มาทำความสะอาดร้านเนื่องจากขายอาหารอยู่ในโรงเรียน และปล่อยให้ลูกวิ่งเล่นกับ
พี่สาวและหลานชายบริเวณสนามย่าข้างโรงอาหาร
ไปไม่นานกลับไม่เห็นลูกสาวคนเล็ก
แม้จะพยายามหาจนทั่วแล้วก็ยังไม่พบ
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยค้นหา
จนพบว่าฟ้าพลาสติกที่ปิดทับถังดักไขมันสี่ถัง
ซึ่งอยู่บริเวณสนามย่าเปิดแง้มอยู่หนึ่งทั้ง
เมื่อเปิดดูก็มีน้ำและไขมันจากเศษอาหารอยู่

เจ้าหน้าที่นำไม้ยาวมาคนภายในถัง
ก็พบมือของเด็กน้อยลอยขึ้นมา
จึงช่วยกันดึงร่างขึ้นมาจากถัง
พบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว
ลักษณะของถังดักไขมันเป็นพลาสติก

มีฝาเป็นพลาสติกสีดำทรงกลม
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร
นางยุภาขวัญกลับหัวหน้าแม่ค้าในโรงเรียนเล่าว่า
วันเกิดเหตุก็มาทำความสะอาดร้านพร้อมกับแม่ของเด็ก
ช่วงที่น้องหายไปก็ได้ถามพี่สาววัยเจ็ดขวบ
ก็ไม่รู้ว่าน้องหายไปตอนไหน
ตอนนั้นก็คิดว่าน้องถูกจับตัวไปขาย
รู้สึกใจหายเพราะมักจะเห็นน้องวิ่งเล่นกับพี่สาวตลอด
วันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนประชุมกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหา
โดยเตรียมทำฝาถังดักไขมันใหม่

และห้ามไม่ให้นักเรียนหรือผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้

ซึ่งทางโรงเรียนได้พูดคุยกับแม่ของผู้ตายแล้ว
ก็รู้สึกเห็นใจและพร้อมให้การช่วยเหลือ
แม้ว่าทางฝ่ายผู้เสียชีวิตจะไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาว
และเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุ
ส่วนศพของเด็กหญิงได้นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่บ้านเกิดจังหวัดสงขลา
โดยทางครอบครัวขอความร่วมมือสื่อมวลชนไม่ให้ถ่ายบรรยากาศและงดสัมภาษณ์
เนื่องจากยังทำใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน